เด็กชายวัยแปดเดือนที่หายออกไปจากอกแม่
เช้าวันที่ห้ากุมภาพันธ์
เรื่องเริ่มต้นคือแม่บอกว่าสลึมสลือมีผู้ชาย
ใส่เสื้อสีเหลืองมาอุ้มน้องออกไป
เข้าใจว่าญาติแล้วสุดท้าย
วันผ่านไปจนวันนี้ยังไม่เจอตัวน้องต่อ
ล่าสุดบิ๊กโจ๊กลงมาดูคดีนี้เอง
วันนี้ที่เป็นประเด็นใหญ่ก็คือนิ่ม

เรื่องชายเสื้อสีเหลือง
สงสัยคดีนี้ใกล้จะคลี่คลายแล้วหรือเปล่านะคะ

สุรเชษฐหักพานรองผบตรนะคะหรือว่าบิ๊กโจ๊กนี่แหละ
เดินทางมาติดตามความคืบหน้าคดีที่สพบังหลวงด้วยตัวเอง
นับเป็นการลงพื้นที่ครั้งที่สองแล้วนะคะ
เพราะว่าเมื่อคืนกลางดึกมาประชุมรอบนึงแล้วค่ะ
ทีนี้บิ๊กโจ๊กให้สัมภาษณ์เปิดเผยความคืบหน้าทางคดีนะคะ
ว่าจากการสอบปากคำนิ่มแม่ของน้องต่อเมื่อคืนนี้เนี่ย
มีการรับสารภาพบางประเด็นที่อ้างว่าเห็นผู้ชายใส่เสื้อสีเหลืองอุ้มลูกออกไป
นิ่มสารภาพว่านิ่มไม่เห็นค่ะ
นิ่มไม่ได้เห็นชายเสื้อสีเหลืองอุ้มลูก
ซึ่งตำรวจเชื่อว่านิ่มยังพูดความจริงไม่หมด
แต่เริ่มจะเปิดเผยข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีมากขึ้นแล้ว
คาดว่าจะได้คำตอบว่าเด็กยังมีชีวิตอยู่ไหม
และคดีน่าจะเดินหน้าต่อไปได้
แต่ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่นิ่มต้องพูดความจริง
ซึ่งวันนี้ก็จะยังมีการสอบปากคำอย่างต่อเนื่องนะคะ
นอกจากนี้เนี่ยจะมีการเตรียมดำเนินคดีกับบุคคลใกล้ชิดสองรายคือ
นายจอจานและนายพอพาน
ความผิดเกี่ยวกับคดีทางเพศ
ซึ่งมีกระแสข่าวว่าไม่เกี่ยวข้องกับการลักพาตัวเด็กนะคะ คนที่น่าจะโดนการแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยมีประมาณสักกี่รายได้ ประมาณสองคนนะครับประมาณสองคนก็รอบข้างนะครับรอบข้างนะครับยังไม่ใช่ตัวคุณแม่นะครับเมื่อเจ้าตัวบอกว่าไม่มีคนเสื้อเหลืองนะครับเอาหลักง่ายๆว่า
ตัวไป นะครับเพราะฉะนั้นน้ำหนักก็อยู่ที่แม่ทั้งหมด นะครับนะ ก็วันนี้ก็ต้องต้องต้องต้องเค้นจากแม่ทั้งหมดนะครับ เป็นไปได้ก็แม่น่าจะนำเด็กออกไปเอง

ที่มีชื่อย่อจอจานกับพอพาน

หนึ่งในนั้นคือลุงแจ้ จอจานอืม
ชุดสืบสวนคุมตัวลุงแจ้ไปที่ห้องสืบสวนสพบังหลวงสอบปากคำเบื้องต้นนะคะ
แล้วก็มีการพาตัวพุทธกับนิ่มมาสอบปากคำอย่างเคร่งเครียดด้วยเหมือนกัน
ทั้งคู่ก็นั่งอยู่ใกล้กันลักษณะเนี่ยผู้สื่อข่าวเล่าให้ฟังบอกว่า

คือพฤติการที่เจอคือพุทธหลอกให้นิ่ม
ไปขายบริการกับเพื่อนพ่อและเอาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัว
ส่วนเพื่อนพ่อที่ว่าก็คือลุงแจ้งไงคะ
แจ้โดนแจ้งข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีและพรากผู้เยาว์
เพราะตอนที่เขามีอะไรกันนิ่มอายุแค่สิบห้าปี
ซึ่งจากการสอบสวนทั้งคู่รับสารภาพ
สรุปคือพุทธบอกให้นิ่มไปมีอะไรกับลุงแจ้เพื่อเอาเงินลุงแจ้มาใช้จ่ายในครอบครัว
พุทธก็เลยโดนข้อหา เป็นธุระจัดหาให้กระทำการค้าประเวณี
ส่วนลุงแจ้ก็ให้เงินนิ่มแล้วก็มีอะไรกับนิ่ม
ในช่วงเวลาที่นิ่มอายุเพียงแค่สิบห้าปีซึ่งยังเป็นเยาวชน
ก็เลยโดนข้อหาพรากผู้เยาว์นะคะ
นิ่ม จนถึงวันนี้อายุสิบเจ็ดปีก็ยังคงเป็นเยาวชนอยู่
ข้อหาจะถูกแจ้งวันพรุ่งนี้และต้องรอสหวิชาชีพมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งด้วย
คราวนี้น้ำหนักของคดีน้องต่อเลยตกมาที่นิ่มคนเดียวเลย
เพราะว่าสืบสวนทุกประเด็นแล้วมันไม่มีคนนอกเข้ามาเกี่ยวข้อง
แล้วนิ่มก็ออกมายอมรับว่าโกหกเรื่องชายเสื้อสีเหลืองอุ้มเด็กไป
ทีนี้จากการสอบถามเจ้าตัวยังไม่ยอมรับว่าตอนนี้เด็กอยู่ที่ไหนหรือไว้กับใคร
บอกแค่ว่าไม่รู้ค่ะ วันนี้เราจะดำเนินคดีอาญาพุทธในเรื่องของการหนึ่งนะการ การขายบริการนะครับนะ
เป็นธุระจัดหานะครับก็โดยการให้ภรรยาตัวเองก็คือให้นิ่มเนี่ยนะครับ ไป ไป ไปขายบริการให้กับ เพื่อนพ่อนะครับนะแล้วก็เอาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวนะครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งความผิดที่พบก็คือความผิดของแจ้นะครับ
ที่ไป เรื่องของ การที่ ไปมี ความสัมพันธ์ทางเพศนะ
กับเด็กอายุ ต่ำกว่าสิบห้านะครับ
ส่วนนี้ก็เป็นเรื่องการทำชำเลานะครับ

เมื่อกี้ผมซักก็ยอมรับแล้วว่าเรื่องการไปอุปโลก
เรื่องคนเสื้อเหลืองก็เป็นการอุปโลกขึ้นเองนะครับ
แต่เพียงแต่ว่าเจ้าตัวยังไม่ยอมรับนะฮะว่าตัวเองเนี่ยเอารูปไปไว้ไหนนะครับ
หรือเอาลูกไปไปทำอะไร
คือเพื่อนพ่อที่หมายถึง
หมายถึงลุงแจ้เป็นเพื่อนกับพ่อของนิ่มนะฮะ

ทีนี้คุณผู้ชมพอฟังข้อกล่าวหาแล้วฟัง
เรื่องราวว่าอ้าวสรุปพุทธให้นิ่มไปมีอะไรกับลุงแจ้แลกกับเงิน

อะ มีรายงานเพิ่มเติมมานะคะบอกว่าตีสามครึ่ง เป็นเวลาที่นิ่มลุกขึ้นมาร้องไห้

แล้วตีห้า พุทธบอกว่านิ่มลุกขึ้นมาเอานมให้ลูกกิน
ได้ยินลูกร้องไห้นิดนึงตามภาษาเด็กแล้วก็ได้ยินเสียงดังอึก

นี่คือเช้ามืดของวันที่ห้ากุมภาพันธ์นะ

พ่อแม่เขาตื่นมาแล้วเขาบอกลูกชายเขาหายไป
ใช่ค่ะ จากการสืบสวนขณะนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้นะคะ

ชุดสืบสวนก็พยายามไล่วงให้แคบลงจน

ข้อมูลการตรวจสอบพิกัดโทรศัพท์แค่เล็กน้อยเท่านั้น
พรุ่งนี้เดี๋ยวจะเอาตัวพุทธกับลุงแจ้ไปทำการฝากขังศาลต่อไปนะคะ
คือเรื่องนี้มันเลยต้องแยกเป็นสองส่วนนะฮะ

ส่วนสำคัญหลักที่สุดก็คือเรื่องการตามหาน้องต่อ

เอาแล้วลุงแจ้กับพุทธล่ะโดนดำเนินคดีตรงนี้มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องของน้องต่อ
มันเป็นผลสืบเนื่องจากการสืบสวนเรื่องที่ว่าเด็กเนี่ยหายไปไหนยังไง

คุณเนติชาวนักข่าวเนี่ยก็ไปที่บ้านไปรอพูดคุยกับนิ่มในประเด็นที่ตำรวจพาตัวไปตรวจสอบเรื่องสภาพร่างกายจิตใจเนี่ยแหละนะคะเมื่อวานนี้
แล้วก็ประเด็นที่นิ่มรับสารภาพว่าไม่มีผู้ชายเสื้อสีเหลืองมาอุ้มเด็กไป
ไปถึงบ้านก็เจอชุดสืบสวนสพบังหลวงรับตัวนิ่มไปสอบปากคำแต่เช้าเลยพี่อุ๋ย
ขนาดนักข่าวเราไปเช้าแล้วนะไม่ทันตำรวจนะคะ
ทีมข่าวก็ถามว่านิ่มกังวลไหมถึงกระแสข่าวที่ตำรวจอาจจะดำเนินคดีกับนิ่มแล้วก็พุทธ
นิ่มบอกนิ่มไม่กังวล แล้วพอถามถึงเรื่องที่พาไปตรวจร่างกายเมื่อวานนี้เป็นยังไง
เนติชาวบอกว่านิ่มสีหน้าเปลี่ยนเลยดูเครียดแล้วก็เดินขึ้นรถตำรวจไปเลยทันที
คืนที่หนูไป เห็นดึกเลย เอออยากบอกอะไรไหมอะตอนเนี้ยวันนี้มันใกล้แล้วอะ เห็นอ่าอาจารย์เจเขาบอกจะเจอลูกวันนี้เราเราเราคิดว่ายังไงอะลูก ค่ะมันก็ดึกค่ะ ไม่คือมันก็ไม่ทราบเลย
กลัวไหมถ้าเกิดจะมีการแจ้งข้อหาคะ

หนูหนูคิดว่าจะเป็นหนูไหมถ้าโดนแจ้งข้อหา

ใช่ค่ะแล้วก็แจ้งข้อหากันไปเรื่องของพุทธกับลุงแจ้

แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยพุทธได้ยินแค่กระแส
ข่าวที่ว่าจะมีการแจ้งข้อหาพรากผู้เยาว์กับลุงแจ้ใช่ไหม

เพราะว่าพุทธถึงจะเป็นแบบเป็นแฟนอยู่กินกัน

พุทธบอกว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับผมนะ
เพราะผมกับนิ่มมั่นหมายกันมาตั้งแต่พฤษภาคมปีหกสี่แล้ว

แล้วข้อหาเรื่องเกี่ยวกับจัดหาให้มีการค้าประเวณีละพุทธ
พุทธบอกว่ามันเป็นเรื่องในอดีตนานมาแล้ว

อยากให้ไปถามนิ่มเองมากกว่า

ถ้าสมมุติเป็นเราอะ

ก็คือรับรู้ทั้งสองฝ่ายครับ
คือมั่นก็มั่นไว้แต่ยังไม่ได้แต่ง

ใช่ครับญาติพี่น้องคือว่าเขารับรู้กันหมด

เขาก็บอกว่ายังไงก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่ง
มันไม่ใช่มันเป็นเรื่องตั้งนานแล้วมันเป็นอดีตอะ
พอเล่าให้ฟังได้ไหมเพื่อแบบชี้แจง
คืออันนี้ต้องถามเจ้าตัวเขาเลย

ก็คือไม่มองกล้องไม่มองหน้านักข่าว

ลุงบินลุงบินคือใครพ่อของพุทธนะคะนายสุบินแสงสว่าง
บอกตอนนี้ห่วงสุดคือน้องต่ออยากให้ตำรวจหาน้องต่อให้เจอให้เร็วที่สุด
เพราะว่าแถวหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ตามหาเกือบหมดแล้วอะ
ถ้าเจอมันต้องเจอแล้วสิเอาจริงจริงความหวังมันก็ยังมี
แต่รู้สึกมันริบหรี่เหลือเกินอยากเจอหลานไม่ว่าจะรูปแบบไหนขอให้เจอเถอะ
ตำรวจสแกนหาทุกพื้นที่ทุกบ้านทุกหลังไม่เจอ
วงจรปิดก็ไล่ดูจนตาแตกหมดแล้วอะพี่อุ๋ยทุกคันเลยมันก็ไม่เห็นอะไรเลยอะ
แม่น้ำ ทุ่งนาป่าย่าสุนัขตำรวจก็มานะเมื่อวาน ลำคลอง
มาหมดนะคะมาหลายวันด้วย สูบซ่วมทุบซ่วมที่บ้าน
คือจริงเอาถ้าสูบน้ำออกจากแม่น้ำได้คงทำแล้วมั้งคะ
น้องต่อไปไหนเนี่ย ไปหาลุงแจ้ไหมคะ
ไปคุยกับลุงแจ้หน่อยดีไหมคะ ว่ายังไง
เพราะว่าพอมันมีกระแสข่าวว่าตำรวจจะแจ้งข้อหาลุงแจ้เราก็ไปหาลุงแจ้แต่เราไม่เจอลุงแจ้ค่ะ
แต่ถามคนในวัดนะวัดบอกว่าเห็นลุงแจ้มาช่วยพระบิณฑบาตเมื่อเช้าเป็นกิจวัตรตามปกติทุกวันนั่นแหละ
แล้วก็กลับไปเลี้ยงหลานที่บ้านแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าลุงแจ้ออกไปไหน
ทีมข่าวก็เลยต่อสายไปหาลุงแจ้ ลุงแจ้ก็รับโทรศัพท์นะคะ แต่ลุงแจ้บอกว่า
ไม่อนุญาตให้บันทึกและไม่ขอให้สัมภาษณ์อีกแล้วเพราะรายละเอียดทั้งหมดอยู่ที่ร้อยเวร
ไปสอบถามเอาเองอันนี้ที่ใช้น้ำเสียงนี้เพราะบอกว่าลุงแจ้ใช้น้ำเสียงไม่ค่อยพอใจ
อ่าทีนี้ก็เลยถามว่าเออลุงแจ้ลุงแจ้กังวลไหมถ้าถูกแจ้งข้อหาเนี่ย
ลุงแจ้ก็บอกว่าก็เครียดบ้าง คือมันไม่ใช่เครียดหรอกแต่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะ
แล้วลุงแจ้ก็วางสายไป แต่ลุงแจ้เขาอยู่ที่โรงพักหรือเปล่า
ตอนที่มีภาพยังไม่มีใช่ไหมยังไม่มีใช่ไหม
ก็เลยตอนนี้ยังไม่รู้อยู่ไหน ยังไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้
ตำรวจเนี่ยบอกว่าแจ้งข้อหาจะแจ้งข้อหาแจ้งข้อหากับลุงแจ้แล้วก็พุทธแล้วใช่ไหม
เรื่องของการอ๋อใช่ลุงแจ้ไปโรงพักแล้ว
ใช่ตำรวจบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กพาไปแล้วไปแจ้งแจ้งข้อหาที่โรงพักเรียบร้อยแล้ว
เพราะที่เราไปเนี่ยคือ ตอนเช้าไงก็เลยไม่เจอ
แล้วสรุปก็ไปอยู่ที่สพบังหลวงกันหมดนั่นแหละ
ใช่ค่ะทุกคนเลยอยู่กันครบสามคน

แล้วบิ๊กโจ๊กท่านก็บอกว่านี่วันนี้ตกลงก็คือตำรวจก็แจ้งข้อหาพุทธสามีของนิ่มกับลุงแจ้เพื่อนของพ่อของนิ่มเนี่ย
เกี่ยวกับเรื่องของการจัดหาค้าประเวณี
ใช่ค่ะของ ลุงแจ้ก็โดนเรื่องพรากผู้เยาว์ด้วย
ส่วนนิ่มจะแจ้งพรุ่งนี้เพราะต้องรอสหวิชาชีพมาสอบเพราะนิ่มเป็นเยาวชน
เรื่องบอกไม่เห็นคนเสื้อเหลืองอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ให้การเท็จหรือเปล่าหรืออะไรยังไงอันนี้เดี๋ยวรอติดตาม
แต่ลุงแจ้จะโมโหสื่อก็ไม่ได้หรอกนะ
เพราะว่าลุงแจ้เป็นคนให้สัมภาษณ์กับสื่อเอง

แจ้เป็นคนบอกกับสื่อเองว่าอ๋อใช่ผมเคยมีอะไรกับนิ่มลูกสาวของเพื่อน
แจ้เป็นคนเล่าเองทุกอย่างเลย
ก็ใครทำอะไรไว้มันก็เนี่ยแหละฮะ ใช่ไหม เปิดเผย ความลับมันไม่มีในโลกนะคะ

คราวที่แล้วเขาว่าไงนะคะพี่อุ๋ยบอกว่าเห็นน้องตัวเขียวใช่ไหม
เมื่อวานบอกนิมิตเห็นเด็กตัวเขียวอะไรต่างนานาแล้วก็คาดว่าจะเจอภายใน๒๕กุมภาพันธ์ใช่ไหม
ใช่เขาบอกว่าภายในยี่สิบห้าเจอแน่แล้วเขาก็พูดถึงว่าอะไรนะ
มีคนเกี่ยวข้องเป็นผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่ง
แต่ณวันนี้ที่บิ๊กโจ๊กบอกคือผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่งนะ
อาจจะคลาดเคลื่อนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่วันนี้นี่เห็นภาพนี้หรือยังคะพี่อุ๋ย

คืออาจารย์เจโพสต์เฟซบุ๊คไว้นะคะ
เขียนเป็นเหมือนเงาปริศนาคล้ายใบหน้าของเด็กบอกว่า
หนูอยู่ตรงไหนครูจะไปรับ สัญญานะจะไม่ให้ใครทำร้ายเราได้อีกแล้ว
อาบน้ำเสร็จเจอภาพนี้ที่กระจกห้องพักเลยบอกว่าน้องอยู่ไหนบอกหน่อยแต่น้องไม่พูด
เราพยายามจะให้ทีมงานเอ่อเขียนหรือวงให้ดูนะคะว่าตรงไหนคือหน้าเด็กแต่เอาจริงๆดิฉันดูไม่ออกค่ะ

มันก็เนี่ยเป็นควันขมุกขมัว
คือทีมงานพยายามแล้วทีมงานก็บอกในหูมาว่าดูไม่ออกเหมือนกันครับพี่ผมเลยไม่รู้จะวงตรงไหนดี
ไม่รู้จะขีดเส้น ไม่รู้จะขีดเส้นวาดยังไงให้มันเป็นหน้านะคะ
แต่อาจารย์เจเขาเห็นแล้วกันนะวันนี้อาจารย์เจเขาก็เลยลงพื้นที่ไปร่วมสำรวจกับการ ติดตามหาตัวน้องต่อ
มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตำรวจชุดสืบสวนสภบางเลน หากันเกือบจะทั่วหมู่บ้านกว่า สี่สิบ หลังคาเรือนก็ไม่เจอเบาะแสอะไรเลยแบบเลยจริงๆอะพี่อุ๋ย
เลยไปสำรวจป่ารกร้างที่อยู่ใกล้ใกล้บ้านน้องต่อค่ะตรงนั้นเป็นพื้นที่ริมคลองติดกับหมู่บ้าน
มาถึงจุดนี้ตกใจเลยนึกว่าหมอปลา
อาจารย์เจบอกมีอาการแปลก รู้สึกแปลกๆมันมีลาง มีลางสังหรณ์ ว่าเด็กอาจจะอยู่แถวนี้หรือเปล่า ยังไง
อาจารย์เจบอกตรงนี้เลยตรงนี้เลยครับ ตรงกับนิมิตของอาจารย์เจเลยที่เห็นน้องอยู่ใต้น้ำที่มีดินโคลนใกล้กับริมคลอง
คล้ายกับวิญญาณน้องต่อมาสื่อสารกับผม
พอถึงจุดนี้ปุ๊บนะอาจารย์เจกวักมือเลย

ขอให้เปิดทางในการค้นหา
และขอให้เจอน้องต่อโดยเร็ว

ตัวเองอะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของน้องต่อ นี่ จิตติจิตตัง อหังวัน ขอพระแม่
รณีเป็นพยานการใดที่ผู้ใด

ก็เหมือนกับการสาบานว่าไม่เกี่ยวข้องอะนะ แล้วก็เอาเอาเรื่องความเชื่อจบที่อาจารย์เจไปก่อนนะ เอาเรื่องวิทยาศาสตร์หน่อยแล้วกันนะ มันจะได้ดู เป็นชิ้นเป็นอันจับต้องได้นิดนึง วันนี้มีการใช้โดร ครับ อ่า
จับความร้อนทำการบินค้นหาอีกรอบหนึ่งด้วยค่ะพี่อุ๋ย ใช่แล้วโดรนจับภาพวัตถุต้องสงสัยบางอย่างที่สะท้อนผ่านคลื่นจับความร้อนได้ พอได้ยินปุ๊บทุกคนก็กรูนเข้าไปดูเลยว่ามันคืออะไรนี่นี่อันนี้คือภาพจากโดรนนะคะ เห็นไหมมันจะมีแบบจุดขาวๆอะไร เหรอฮะ อ่า

ดูเหมือนวัตถุต้องสงสัยนั่นเจ้าหน้าที่นะคะที่เห็นเคลื่อนไหวเดินแหวกแหวกมือเข้าไปอะ อันนั้นเจ้าหน้าที่ พอรู้ปุ๊บพุทธก็เข้าไปตรวจสอบภาพในป่ารกร้างเลย นี่นี่นี่ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ รีบมาเลย เพราะเขาก็ตามติดการทำงานเจ้าหน้าที่ตลอดตั้งแต่เมื่อวานแล้วจำได้ปะคะที่แบบไปลงงมในคลองไปดู ครับ นี่นี่ตรงนี้ใช่ไหมนี่ พุทธรีบมาเลยเหรอ เออ

ดูอะไร ใช่ใช่พุทธเขาเป็นห่วงน้องต่อมากเขาไปทุกจุดเลยที่เจ้าหน้าที่ไป ตามตลอดเลย เจออะไรรู้ไหมคะ พรมเช็ดเท้าค่ะ มันเป็น แค่พรมเช็ดเท้าที่ถูกทิ้งไว้ในป่า แต่ เจอแพมเพิร์สเด็กอีกแล้วพี่อุ๋ย อะไรฮะ พรมเช็ด เท้า อืม อ่า
เจอแพมเพิร์ตเด็กเล็กที่ใช้แล้วทิ้ง
แต่คิดว่าคงเป็นของเด็กแรกเกิดของชาวบ้านใกล้เคียงค่ะ
พุทธก็บอกว่าอันนี้ก็ไม่ใช่ของน้องต่อ
ตกบ่ายไปหาที่ริมป่าย่าที่อยู่ฝั่งตรงข้ามหมู่บ้านที่เกิดเหตุอีก
มีคนไปเจอถุงกระสอบปุ๋ยสองถุงค่ะ
เปิดมาโอ้โหกลิ่นนี่เหม็นคละคลุ้งเลยนะคะ
แล้วมีกระดูกเต็มไปหมดเลยอะ
มีชิ้นหนึ่งลักษณะคล้ายกับกระโหลกศีรษะ

น่าจะเป็นกระโหลกหัวสัตว์
แล้วก็ที่หนังมีขนสีดำอยู่ข้างในด้วย
อืมอาจจะเป็นแบบเป็นหมาเป็นสัตว์

มันใหญ่กว่าเสื้อเด็กหรือเปล่าไม่แน่ใจไง
มันดูเทาดำหรือเลอะโครนไปแล้วเนี่ย

มันคล้ายแต่มันยังไม่เหมือนซะทีเดียว

แต่ว่ารักษณะเหมือนเป็นเสื้อเชิดลายทั่วไป
ก็ถามพุทธพุทธมันมีโอกาสเป็นไปได้ไหม

แล้วบ้านผมไม่มีใครใส่เสื้อเชิด

ผมก็ใส่แต่เสื้อยืดที่บ้านไม่มีใครใส่เสื้อเชิดเลย

ตามที่เจ้าหน้าที่สันนิษฐานแหละ และ
ผมก็เชื่อว่าผมคงจะไม่ได้เจอน้องต่อในสภาพนี้
พุทธบอกแบบนี้ ส่วนตัวผมเองคิดว่าไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นแบบ แผ่น ยาวๆแล้วก็เป็นผม อืมเหมือนมีเส้นผมที่อาจจะไม่ใช่มนุษย์ใช่ไหม ใช่ผมส่วนตัวผมเองคิดว่าไม่ลูกหมาเขาลูกแมว ครับ อืม แล้วเสื้อผ้าอะไรที่ห่อห่อเนี่ยพุทธคิดว่าคล้ายๆไหมหรือว่าหรือว่าต่างกัน ไม่คล้ายเลยต่างมากเพราะที่ผม
คือเหมือนของผู้ใหญ่มากกว่า อะเกี่ยวไม่เกี่ยวไม่รู้
แต่ที่รู้กองพิสูจน์หลักฐานก็ตรวจเก็บหลักฐานที่พบไปทั้งหมด

เมืองต้นเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าน่าจะเป็นกระดูกของสัตว์นะคะ
เพราะว่ามันมีขนาดเล็กไม่น่าใช่กระดูกของมนุษย์หรอก

เขาบอกไงว่าคดีนี้มีจุดจบแน่นอน

ตอนนี้เหลือแค่ให้นิ่มพูดความจริงให้หมด
ก็เราอาจจะใกล้ได้เจอตัวน้องต่อแล้วก็ได้

แต่กอกเป็นปีนะนานมากนานมากนะฮะ